ความพร้อมของทัพชาบาแก้วนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
แล้วก็เจองานหนักด้วยอย่างสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าค่ะ

ก็ลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่เมืองแรนส์ประเทศฝรั่งเศส
ก่อนที่จะทำศึกชิงช้ำโลกนัดแรกกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะคะ
ก็นำทีมลงฝึกซ้อมสองชั่วโมงด้วยกัน
ก็เน้นไปที่การป้องกันและการเข้าทำนะคะ
ซึ่งโค้ชหนึ่งก็บอกด้วยนะคะว่าแม้ว่าสหรัฐจะเป็นแชมป์เก่า
แล้วก็มีดริกีเป็นแชมป์โลกสามสมัย
แต่ทีมไทยก็จะเล่นอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ ว่าเขาจะเล่นกับใครเนี่ยคือไม่ว่าทีมเราจะเล่นกับใครเนี่ยเราเต็มที่อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็อยากเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุดนะคะโดยเฉพาะ
เราก็ยอมรับคู่ต่อสู้แล้วก็ไม่ประมาทเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเต็มที่แน่นอน ขณะที่กาญจนาสังเงินนะคะนักเตะตัวความหวังของสาวไทยก็บอกนะคะว่า
ไทยเป็นรองสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วค่ะ

เพื่อพิสูจน์ให้แฟนฟุตบอลได้เห็นศักยภาพของทีมชาติไทยค่ะ

เพราะว่าเราก็ต้องเจอทีมอันดับหนึ่งของโลก

คือเตรียมตัวที่จะเล่นกับเขาให้อย่างสนุก
ให้คนในสนามดูว่าเราก็สามารถสู้กับเขาได้เหมือนกัน
โปรแกรมของทัพชาบาแก้วในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า นะคะ
จะลงประเดิมสนามนัดแรกวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน
เวลาตีสองนะคะจะเจอกับแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอเมริกาค่ะ
ส่วนเกมนัดที่สองวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะจะเจอกับสวีเดนค่ะแข่งขันเวลาสองทุ่ม
ส่วนเกมนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะคะจะแข่งขัน ยี่สิบ มิถุนายน
เจอกับชิลีเวลาตีสองค่ะ
ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในกลุ่มอื่นนะคะ
แล้วก็มีบราซิลที่ชนะจาเมก้าสามประตูต่อศูนย์